พ่อลูกสองคนนั่งกงเล่าด้วยกัน
พอเมาปุ๊บพูดจามเริ่มไม่เข้าหู
ไม่เข้าหูพ่อเอาขวดตีหัวลูก
ลูกป้องกันตัวชกพ่อเข้าไป
พ่อล้มหัวฟาดพื้นเสียชีวิตเลย
นี่ฮะมันเกิดขึ้นเพียงเพราะว่าแค่นั่งโก๊งเล่าด้วยกัน
แล้วก็ไม่รู้พูดจาอะไรไม่เข้าหูกันถึงขนาดทำร้ายกันแบบนี้
น้ำเมาน้ำเปลี่ยนนิสัยนี่แหละค่ะคุณผู้ชมนะครับ
ตำรวจสนโคครามไปจับกลุ่มนายธนดลเอกสิทธิ์ปัญญาอายุยี่สิบเจ็ดปี
เพราะตกเป็นผู้ต้องหาทำร้ายพ่อตนเองจนเสียชีวิต
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่เย็นของวันที่สิบเก้ากันยายนที่ผ่านมาครับ
ตำรวจก็เข้าไปตรวจสอบมีเหตุการณ์ผู้เสียชีวิตอยู่ภายในบ้านในซอยนวลจันทร์ห้าสิบหกแยกหนึ่ง
แขวงนวลจันทร์เขตบึงกลุ่มกรุงเทพ
ในจุดเกิดเหตุก็ไปเจอศพของผู้เสียชีวิตคือนายยศพัฒน์อายุห้าสิบสี่ปีก็อาชีพเป็นรับเหมาก่อสร้าง
นอนเสียชีวิตอยู่ภายในบ้านจากการตรวจสอบเนี่ยไม่ได้มีร่องรอยการต่อสู้อะไร
ทีนี้ลูกสาวผู้ตายก็บอกแบบนี้ว่าพ่อพร้อมกับเพื่อนร่วมงานมาเลี้ยงฉลองวันเกิด
ทีนี้ในวันที่สิบแปดตอนห้าโมงเย็นเขาก็กินกันไปจนถึงห้าทุ่ม
ก็มีลูกชายของผู้ตายร่วมวงนั่งดื่มกิน
ครับทะเลาะกันสิฮะทะเลาะกันนะฮะ คือพ่อเนี่ยก็เลยเอาขวดเบียร์ตีไปที่หัวพี่
พี่ชายคือธนดลก็เลยเอาแขนป้องกันแล้วก็ชกพ่อกลับไปหนึ่งทีที่หน้าหลังจากนั้นพ่อล้มลงครับฟาด
กับพื้นนะฮะพอเสร็จสับปั๊บทางด้านของลูกชายก็เลยพาพ่อเนี่ย
ขึ้นไปนอนที่ห้องนอนชั้นสองของบ้านมารู้ทีหลังคือพ่อเสียชีวิตครับ
จากนี้นะครับจากการตรวจสอบกล้องวงจรปิด
อย่างที่เราเห็นพบว่า วันที่สิบเก้าที่ผ่านมาตอนเที่ยงคืนเนี่ย
นะฮะก็อย่างที่เห็นเลยผู้ตายกับลูกชายเขานั่งดื่มสุราด้วยกัน
จนมีปากเสียงกันนะฮะแล้วก็เห็นว่าผู้ตายเนี่ย
ขวดตีหัวลูกก่อนนั้นลูกก็เลยชกผู้ตายไปที่คางด้านซ้าย
ทำให้ผู้ตายเนี่ยเขาล้มลงลักษณะคือเหมือนคนเมานะฮะ
ทรงตัวไม่ได้ศีรษะก็เลยกระแทกพื้นกระเบื้องอย่างแรง
แล้วก็สลบไปนะฮะต่อมาเหมือนผู้ตายได้สติขึ้นมา
ลูกชายก็เลยพยุงพยุงกลับไปนอนที่ห้องที่บริเวณชั้นสองของบ้านนะฮะ
หลังจากการสอบส่วนเพิ่มเติมทราบว่าผู้ก่อเหตุนิสัยของเขาคือ
เมาสุราเป็นประจำเพราะไม่มีงานทำ
พ่อก็เลยให้อยู่บ้านทำความสะอาดบ้านล้างจงล้างจานไป
เพื่อแลกกับการซื้อเบียร์มาให้ลูกกิน วันละสามขวดคุณ ค่ะ โอ้โฮ
บางวันก็กินกับพ่อนั่นแหละครับเป็นแบบนี้นะครับ
ล่าสุดทีมข่าวของเราก็เลยไปตรวจสอบที่บ้านหลังนี้ครับ
หน้าบ้านเปิดเป็นร้านเสริมสวยก็ถูกปิดเงียบไม่ได้มีใครอยู่แล้ว
เพื่อนบ้านก็บอกว่าอ๋อก็ไม่ได้สนิทอะไรกันมากมายหรอกนะนะ
ปกติก็ต่างคนต่างอยู่ไม่ได้พูดจาคุยกันอะไรกันเท่าไหร่
ตั้งแต่เกิดเหตุมาบ้านนี้ก็ปิดเงียบไม่มีคนเลยนะฮะ
เพื่อนบ้านอีกหลังที่นักข่าวไปเจอบอกว่าตอนแรกที่ทราบเรื่องว่ามีผู้เสียชีวิตเนี่ย
ตอนแรกคิดว่าเอ๊ะหัวใจวายหรือเปล่าก็เลยไม่ได้คิดอะไรมาก
แต่มารู้ข่าวว่าโอ้โหพ่อลูกเขาทะเลาะกันทำให้เสียชีวิต
ก็เลยไม่คิดว่าลูกเนี่ยจะทำร้ายพ่อได้ขนาดนี้นะฮะ
โดยปกติแล้วเนี่ยมักจะได้ยินเสียงลูกชายตะโกนเออะ
วายตลอดบ่อยครั้งบางครั้งถึงขั้นกลับไปก่อกวนที่หน้าบ้านเพื่อนบ้านก็มี
เคยไปแจ้งความไปลงบันทึกประจำวันก็มี
เพราะทนพฤติกรรมไม่ไหวเพราะว่าก้ามร้าวชอบไปแบบ ตะโกนด่าคนอื่นเขาอะไรแบบนี้นะฮะ
หลังจากที่ตำรวจดำเนินการไปแล้วก็ล่าสุดเนี่ย
ผู้ต้องหาก็ถูกนำตัวไปฝากขังที่ศาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ